คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ตายสารพัดพิษกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบสองปี

ช่อกงทั้งหลอกเงินชาวบ้าน
และสุดท้ายหลอกลวงผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปี
ไปฆ่าแล้วเอาศพไปหมกไร่อ้อยนะคะ
ล่าสุดถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับหนึ่งในเหยื่อของนายตาย
ชื่อว่านายเอนามสมมุติอายุสี่สิบปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ก็บอกว่าถูกในตาย
นายตายชื่อจริงชื่อว่านายนรงศักดิ์ศรีคศอายุสามสิบสองปี
ตอนนี้นายตายตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่า
นางดวงกมลอ่องยิ้มอายุห้าสิบสองปี
ฆ่าแล้วเอาศพไปหมกในไร่อ้อย
พร้อมกับเชิดเงินไปห้าหมื่นบาท
คุณดูสิพฤติกรรมสาบไหม สารพัดพิษไหม

นายเอคนที่ตกเป็นเหยื่อของนายตายเนี่ยบอกว่า
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รู้จักกับนายตายผ่านเพื่อน
โดยนายตายออกอุบายบอกว่า
นำรถกระบะไปจำนำกับนายเอในราคาห้าหมื่นบาท
โดยไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินหรือไม่ได้ทำสัญญาจำนำรถกัน
เพราะนายเอไว้เนื้อเชื่อใจนายตาย
ว่าจะจ่ายดอกเบี้ยพร้อมกับเงินต้นให้
เนื่องจากเห็นว่านายตายมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาไง
ดูดีไงเสียรับเหมาประมาณนี้น่าเชื่อ

นั่นสิต่อมานายตายจ่ายดอกเบี้ยให้เพียงเดือนเดียว

จากนั้นนายตายก็พาตำรวจมาหานายเอ
แล้วก็อ้างว่านายเอเนี่ยนำรถของตัวเองไป
เพราะรถกระบะคันที่เอามาจำนำเป็นชื่อของพ่อนายตาย
แล้วก็ยังอ้างว่านายเอเนี่ยเอารถไปครอบครอง

ซึ่งคาดว่านายตายคงเป็นการออกอุบาย
เพื่อจะบ่ายเบียงไม่ยอมคืนเงินห้าหมื่นบาทพร้อมกับดอกเบี้ย
นายเอตอนนั้นคิดเพียงแต่ว่าตัวเองพลาดไปแล้ว
ที่ไปไว้เนื้อเชื่อใจงูสารพัดพิษ
เลยจำยอมคืนรถกระบะให้กับนายตาย

เอ้า เคยมีคดีช่อกงในพื้นที่นะ

ไม่ใช่คนธรรมดาเคยมีคดีช่อโกง
ในท้องที่สนธรรมศาลากรุงเทพมหานคร
ยืนยันว่านายตายเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัว
แต่เป็นคนที่พูดจาดีหวานล้อมเก่ง
ก็เลยทำให้ลักษณะคือ ก็เลยเชื่อได้ง่าย

ไว้ใจมันแล้วมันก็แสดงพฤติกรรมโจรออกมา

สักพักหนึ่งตำรวจก็ขอคืนรถคันนี้ให้กับ
เพราะว่ารถเป็นชื่อพ่อเขา

ที่ตกเป็นเหยื่อนะในเฟซบุ๊คของนายตาย
มีคนไปทวงถึงในเฟซบุ๊กไปทวงเงิน
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ประสานไปยัง
ผู้เสียหายรายหนึ่งที่ถูกนายตายเนี่ย
นำรถจักรยานยนต์ ไปขาย
ชื่อผู้ครอบครองก็คือนางสาวสุนันทาแสนรัก
โดยแฟนนุ่มของนางสาวสุนันทาเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่ารู้จักกับนายตายผ่านญาติ
ตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องการจะผ่อนรถจักรยาน
คันนี้ต่อแล้วไง เออ นายตายบอกว่า อ๋อหนักหนักไป ไม่เอาละ
เดี๋ยวจะผ่อนต่อเองจึงตัดสินใจ
มอบมอเตอร์ไซคันนี้ให้กับนายตายผ่อนต่อ
งวดละ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ได้ตายเนี่ยผ่อนได้เดือนเดียว
แล้วก็ไม่ผ่อนต่ออีกเลยอะค่ะพอสอบถามก็
ไม่ทราบด้วยนะว่ารถเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
คาดว่าน่าจะเอาไปขายท่อตลาด
แบบขายเถื่อนไปแล้วอะค่ะ นี่นะ
คุณผู้ชมนี่คือนายตายตัวแสบ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครตกเป็นเหยื่อเนี่ย

ทีนี้เล่าต่อนางสาวสุนันทาเนี่ย
ก็ตอนนี้กลับเป็นว่าต้องเป็นคน
ภาระผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับไฟแนนซ์ต่อค่ะ

ผ่อนวิญญาณรถมอเตอร์ไซคันนี้ไปค่ะ
ตอนนี้นางสาวสุนันทาบอกว่าเดือดร้อนมาก

จึงรวบรวมผู้เสียหายอีกสักประมาณ สามถึงสี่ คน

เตรียมไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่โรงพักนครชัยศรี

เหตุหลายท้องที่มากแสบมากนายตาย
ชื่อจริงชื่อว่านายนรงศักดิ์ศรีคศนะ

ใครที่ตกเป็นเหยื่อก็ไปแจ้งความนะ
อย่าปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวลนะคะ